พระกับสับปะเรอทำงานด้วยกัน

นะคะคือพระท่านโพสต์เอาไว้
บอกว่าพระก็ต้องทำหน้าที่เหมือนกับสับปะเรอ
จนไม่รู้ว่าไหนพระไหนสับปะเหลอ
คนก็เลยแชร์กันในโลกโซเชียลเห็นไหมคะ

ทุกคนช่วยกันไงฮะทั้งพระทั้งสับปะเหลอก็ช่วยกัน
ปนักกิจศพให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า

ก็เลยต้องเขียนเอาไว้ที่หน้าอกแบบนี้

อำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ชาวเน็ตก็เลยแชร์กันเยอะมากว่าอ๋อ

ล่าสุดวัดพระธรรมกาย
พระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส

ไปถวายให้กับพระที่ต้องช่วยในการชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า

อาจจะเป็นกู่ภัยอาจจะเป็นสับปะเหลออะไรแบบนี้ค่ะ

พี่มาทีนี้เดี๋ยวจะ แต่ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ดีใช่ไหม

ส่วนวัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี

ก็คือทำหน้าที่สับปะเหลอค่ะครับคล่องแคล่ว
มากนะคะมองไม่ออกว่านี่คือเจ้าคณะอำเภอ
คือเจ้าอาวาสวัดนะคะ

ยังไม่ได้มีเป็นสีส้มอะไร

ทางวัดก็พร้อมที่จะช่วยเหลือดำเนินการให้

ยังไม่ได้เลยสักเข็มเลยนะคะ
ก็เลยฝากมาว่ารอคอยวัคซีนอยู่
เพราะว่าส่วนงานนี้ก็หนักเหมือนกัน

ล่าสุดที่ออกมาเนี่ยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้

ก็บริจาคไปได้นะครับทุกพื้นที่เลย
หน่วยงานที่เขาจำเป็นต้องใช้นะฮะ